เดี๋ยวให้ทางโจ้นะแล้วก็คุณแม่ คุยกับเอเลยก็แล้วกัน
เอเป็นหนึ่งในสองในคู่กรณีที่ทำร้ายโจ้ ฟังกันหมดแล้วนะฮะ
ความเป็นมาเป็นไปของทั้งสองฝั่งนะครับเอเอยังอยู่ใช่ไหมครับเอ
อ่าอยู่ครับผมอยู่ครับ อ้าวงั้นเดี๋ยวเอรอฟังด้วยนะ
พี่พี่ขอถามทางทางฝั่งของโจ้กับคุณแม่ก่อน
เขาบอกว่า ไปหาเรื่องเขาก่อนอะไรเขาก่อน ไม่เลยครับ
เมาหรือเปล่าวันนั้นเมาจนหลุดจนจำไม่ได้หรือเปล่าไป ไม่
เขาร้องเพลงอยากกินตีนไก่อยู่แล้วไป มีเพื่อนเราไปบอกไหมแบบ
อยากโดนสักตีนอะไรเนี่ย พวกผมไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อน
แล้วพวกผมคือไม่เกินสิบคนด้วยครับวันนั้นไปแค่หกคน
ผู้หญิงผู้ชายสามผู้หญิงหกผู้หญิงก็ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
เพราะเป็นเด็กอยู่ อ่าเอเอมีไปไถเงินเขาไหม
ที่ว่ามาถึงเขาจอดรถแล้วไปขอไปถ่ายเงินเขาสี่สิบบาท
ขอเงินกินเหล้าหน่อยเนี่ย ไม่เลยครับเหล้าผมก็ยังมีอยู่เลยครับ
เราไปแย่งพอที่ว่าอะไรนะไปแซวเขาแล้วเขามีเพื่อนผู้หญิงเคลียร์ให้แล้ว
เดินไปป่วนในวงเล่าเขาไปเอาแก้วเหล้าเขามาดื่มแล้วไปเครื่องเอ้ย
โยนขวดเหล้าใส่แก้วเหล้าใส่เขาหรือเปล่าไม่มีครับ ไม่เคยมี
เอ๊ะทำไมมันคนละมุมเลยเอาแม่ ขออยากถามหน่อยนะคะว่า บอกว่า
แล้วที่บอกว่าต่อยอะค่ะ ต่อยสองสามหมัดเนี่ยค่ะ จนหน้าน้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้วก็ที่บอกว่าร้องเพลงร้องเพลงอยากกินตีนไก่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าที่ที่ถามเพื่อนเพื่อนมานะคะมันไม่มีเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องแต่งเรื่องขึ้นมาแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับผมพูดความจริงครับ อ่าค่ะถ้าน้องบอกว่าน้องพูดความจริงแม่
ถ้าเกิดว่าแม่มีพยานที่บอกว่าน้องไม่ได้พูดแบบนี้
แล้วก็รอยเหล้ารอยที่ว่าบุหรี่จี้แล้วรอยแผลตามร่างกายของน้องล่ะคะ
ของลูกของลูกแม่ที่โดนนะคะมันคือรอยอะไรคะ
ฮะอยากถามหน่อยค่ะน้องใช้อะไรตีคะหมัดน้องนี่แบบขนาดไหนคะ
ลูกแม่ถึงแบบสมองแบบเลือดข้างในสมองเลยแบบเนี้ยค่ะอาการถึงแบบ
ครึ่งเป็นครึ่งตายอะค่ะ แม่อยากถามแค่นี้อะค่ะ ผมก็ไม่ทราบครับ อ่า
อ่าไม่ทราบได้ไงคะในเมื่อน้องเป็นคนลงมืออะค่ะ
ก็ผมต่อยสองหมัดเพื่อนผมหมัดหนึ่งมัน เขาก็ ลอยตก อ่าน้องบอก น้องต่อยสองหมัด
แต่แผลในร่างกายน้องของโจ้เนี่ยมีเยอะมาก ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ซ้ำครับ
สองผมไม่ซ้ำแน่นอนครับเพราะว่าผมต่อย ผม ไม่ได้ออกมา อ่าถ้าน้องบอกว่าน้องไม่ได้ซ้ำ
แต่ถ้าน้องพูดที่น้องพูดออกมาเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ
แม่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะคะ ครับได้
ข้อหาแบบนี้มันไม่ใช่ข้อหาทะเลาะวิวาสนะคะน้อง
เขาเรียกพยายามฆ่าค่ะ ลูกแม่ เอ ครับ เอเอ
คือทางทางคุณแม่แล้วก็ทางคนเจ็บเนี่ยเขาติดใจว่า
ถ้าต่อยกันแค่สามหมัดเนี่ยทำไมลูกชายเขาเจ็บหนักขนาดนี้
เอยังยืนยันนะในในเหตุการณ์ในมุมของเอที่เล่าให้เราฟัง
ครับยืนยันครับผมต่อยสองหมัดจริงครับ
ไม่มีใครมาแบบต้องให้การแบบนี้นะต้องพูดอย่างนี้นะ
ไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำแบบนี้ ครับผมให้คำให้การอย่างนี้ตลอดครับ
ไม่สิ้นครับ แล้วคืนวันนั้นทำไมเพื่อนเราถึงออกมาจากค่ายทหารมากินเหล้ากับเราได้
ก็คือคุยกันแล้วว่าคืนนี้เราจะกินกันนะอย่างเงี้ยครับ เขาเลยลาลาออกมาจากค่ายหรือว่าหรือว่าออกมาเอง
หรืออะไรยังไงตีตีหนึ่งตีสองแล้วออกมาตั้งแต่กี่โมง โดดโดดออกมาตอนประมาณ เที่ยงคืนนี่ครับ
โดดออกมาจากค่ายทหารตอนเที่ยงคืน แล้วพอมีเรื่องเสร็จเพื่อนก็ขี่มอไซค์ไปส่งที่ค่ายอย่างเงี้ยเหรอ ครับ
ใช่ครับผม อยากจะขอโทษหรืออยากจะอะไรกับคนเจ็บเขาบ้างไหมเนี่ยทำ
เกิดมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไง ก็ก็อยากจะบอกว่ายอมยอมขอโทษครับ
แล้วก็ยอมชดใช้ครับเพราะว่าวันนั้น ผมโดนหาเรื่องจริงจริงครับ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ชดชดใช้ยังไงเอที่บอกว่ายอมชดใช้ ค่าค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่าบาดเจ็บค่ารักษาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับ ค่าบาดเจ็บค่ารักษาพยาบาล
แม่ไม่ได้ต้องการเงินค่ะ แม่ต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ลูกแม่เจ็บ เกือบตายค่ะ แม่ไม่ต้องการเงินค่ะ
แม่ต้องการเอาเรื่องของคนที่มันทำร้ายลูกแม่ให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ
นั่นอะผมก็เล่าความจริงไปหมดแล้วครับ มันมันไม่ใช่ความจริงค่ะ
แล้วรอยบุหรี่มันมาจากไหนคะ ยืนยันไหมเอเรื่องรอยบุหรี่
บุหรี่รอยถลอกตามร่างกาย คือคือเท่าที่ผมฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะแม่
ค่ะ แล้วก็โจ้ด้วยแล้วก็เอด้วยนะ คนที่จะเป็นพยานได้อีก
อีกฝั่งอีกเป็นอย่างดีเลยเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนเพื่อนของโจ้อะ
ใช่ค่ะ คือเขาเล่าให้แม่ฟังครั้งเดียวทางโทรศัพท์
แล้วนะวันนี้เขาหายไปเลยแม่โจ้ ก็อยากขอเขาอะค่ะว่าออกมาให้คำ
บอกออกมาให้ข้อมูล หรือว่าออกมาเป็นพยานให้หน่อยค่ะ
คุณกันจอมพลังอยู่ในสายกับเราใช่ไหมเราสามารถคุยกันได้หมดเลยไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่อุ๋ย สวัสดีครับคุณกันครับสวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับ คุณกันได้ฟังจากที่ทางมุมของเอที่เขาเป็นคู่กรณีกับทางโจ้
คุณกันได้ฟังแล้วใช่ไหมฮะ ฟังครับฟังอยู่ฟังอยู่ครับ
เอาคุณกันมีมีอะไรอยากถามทางเอเขาหน่อยไหมเอพร้อมคุยกับคุณกันด้วยไหมเอ
เออใช่ครับพร้อมครับพร้อมครับสองหมัดเนี่ยนะคือมีแผลที่หลัง
สามหมัดสามหมัดใช่ไหมเขาบอกทหารเกณฑ์อีกคนนึง แล้วก็เลือดข้างในสมองเนี่ย
นะแล้วก็เข้าไอซียูไปห้าวันนะครับผมเอางี้ผมไม่ต้องคุยกันหรอก
ให้ว่าไปเป็นตามบาดแผลหลักฐานกันดีกว่านะเถียงไปตอนเนี้ยผมว่า
ไม่มีประโยชน์หรอกครับนะแล้วที่ บอกว่าอุ้มน้องขึ้นรถอะ
ถ้าน้องใจดีขนาดนั้นน้องไม่ไปส่งโรงพยาบาลเลยอะครับนะ
ตามตามภาพอะนะคือ ร่วมอะมูลนิธิอะเขาเป็นคนมาอุ้มจากข้าง
ถนนนะ เขาเป็นคนมาเก็บจากข้างถนนขึ้นไปส่งโรงพยาบาล
นะ ก็ ไม่เป็นไร คุณคุณกัน ก็คือ ยืนยันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากันทางคดีก็แล้วกัน
เพราะทางฝั่งเขาก็เล่าในมุมของเขาแบบนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรผม
ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมช่วยแม่นะจนสุดทางแม่ขึ้นมานี่ผมช่วยแม่ทุกอย่าง
ผมอาจจะช่วยหาความเป็นธรรมให้แม่ ครับคุณคุณกันผมขออนุญาตแป๊บนึง
โจ้ มีอะไรคุยกับเอเขาหน่อยไหมเอเขาบอกเขาอยากขอโทษ
เขาอยากจะชดใช้ ไม่ต้องครับ ไม่อยากคุยละ ไม่ต้องไม่อยากคุย
นะพี่อุ๋ยผม น้องจะเอาเรื่องให้ถึง ครับครับคุณการว่า คือวิธีเนี้ยผมอยากจะ
ฝากไปถึงหน่วยงานอื่นแล้วกันฝากไปถึงกองทัพบกหน่อย
ท่านช่วยเช็คหน่อยว่าทหารที่ออกมาก่อเรื่องเนี่ยนะ
แล้วออกมาดื่มสุราด้วยเนี่ยออกมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
เมื่อกี้เพื่อนเขาบอกแล้วว่าโดดออกโดดออกมาตอนเที่ยงคืน
มากินเหล้ากับเพื่อน แล้วหน่วยงานจะทำอะไรต่อ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย นี่หายเข้ากีบเมฆเข้าไปอยู่ใน
ในกรมกองเนี่ยท่านจะทำยังไงต่อนะครับ
คุณกันผมผมหมดเวลาจริงเอาเป็นว่าฝากคำถามของกัน
ทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ ขอบคุณที่ เข้ามาช่วยเหลืออ่าครับ แต่ผมฝาก ประมาณนี้
คนเจ็บกับคุณแม่ด้วยนะฮะ ครับเอ๊ะเอ๊ ครับยินดีครับพี่
ครับผม สรุปสุดท้ายเนี่ยคือ คุณแม่กับคนเจ็บเขาไม่
เขาไม่ยอมรับคำขอโทษจากเอแล้วก็การชดใช้ด้วยเอาเอ
มีอะไรทิ้งท้ายบอกกับคนเจ็บแล้วก็คุณแม่หน่อยไหม
ก็ที่ผมพูดไปก็คือความจริงครับผมก็ยังยืนยันครับผม
ยังไงแม่ก็จะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะก็ขอบคุณคุณกันด้วยนะคะ
แต่เอกับเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์ยืนยันนะเราเจอกันที่ลำปาง

ตอนนี้เราเหมือนกับได้ประกันตัวออกมาใช่ไหม ครับเขาไม่ได้ประกันเลยครับ
ไม่มีไปข่มขู่ไม่ไปอะไรเขานะ ไม่ครับไม่ครับไม่
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น